ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะ
วันนี้กลุ่มคนอยากเลือกตั้งเขานัดทำกิจกรรมค้างคืนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ
เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ครบการทำงานสี่ปีของคอสชในวันพรุ่งนี้

ติดตามจากคุณนำโชคบุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ

แล้วก็เพิ่งจะหยุดเมื่อไม่สักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะครับโดยเมื่อเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมานะครับทางแกนนำนั้นก็ได้มีการประกาศท่าทีชัดเจนนะครับ
นอนครับ ครับตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นมานะครับผู้ชุมนุมกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะครับ
ทยอยเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับอย่างต่อเนื่อง
เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมการชุมนุมเรียกร้องให้รัฐบาลจัดให้มีการเลือกตั้งภายในปีนี้นะครับ
รวมถึงให้กองทัพนั้นยกเลิกการสนับสนุนกอสช.
โดยคนที่มานะครับก็ต่างจับจองพื้นที่บริเวณริมรั้ว
หน้าหอประชุมศรีบูรพาในการทำกิจกรรม
เนื่องจากว่าบริเวณสนามย่า
สนามฟุตบอลนะครับของมหาวิทยาลัยนั้นมี
มีการงดใช้ชั่วคราวนะครับโดยติดป้ายบอกว่า
กำลังใส่ปุ๋ยและยากำจัดศัตรูพืชนะครับ
โดยแกนนำนะครับก็ได้มีการแถลงท่าทีนะครับ
อย่างเช่นนายศิรวิทย์เสรีที่วัดแล้วก็นายรังสิมันโรมนะครับ

จะมีการเคลื่อนขบวนไปยังไปยังธรรมเนียบรัฐบาลอย่างแน่นอนนะครับ
เพื่อทวงสัจจะสัญญาที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
เคยประกาศไว้ว่าจะมีการเลือกตั้งภายในปีนี้
พร้อมกับยืนยันด้วยนะครับว่าการชุมนุมนั้นปราศจากอาวุธ

อย่านำประเด็นเรื่องอาวุธมายัดเยียดให้ผู้ชุมนุม
รวมถึงปฏิเสธกระแสข่าวที่มีการปล่อยออกมาก่อนหน้านี้นะครับ
ผู้ชุมนุมนั้นจะไปยึดธรรมเนียบรัฐบาลว่าไม่เป็นความจริงครับ
เรื่องแรกนะฮะ อย่างที่พ่อแม่พี่น้องรู้ นั่นคือเรื่องอะไรครับ เลือกตั้งเมื่อไหร่ครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารหน่วยงานความมั่นคงไม่ขวาง เราไปถึงแน่นอนใช่ไหมฮะ เราไปถึงเราไปแค่ข้อเรียกร้อง เราไม่ยึดทำเนียบไม่เสียเวลา เพราะเราไม่ใช่ม็อบม็อบหนึ่งในอดีต เรารู้บทเรียนทุก
จะไม่ทำเช่นนั้นสื่อไหนก็ตามวันนี้ผม
พร้อมกันนี้นะครับการแถลงท่าทีของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
ยังได้ประกาศขยับเวลาการเดินขบวนไปทำเนียบรัฐบาล
จากเวลาเจ็ดนาฬิกาเป็นเก้านาฬิกานะครับ
เพื่อเลี่ยงการจราจรในชั่วโมงเร่งด่วน
ไม่ให้กระทบกับประชาชนที่จะสัญจรไปมาบริเวณถนนราชดำเนินนะครับ
โดยทางกลุ่มนั้นจะใช้การจราจรเพียงหนึ่งช่องทางนะครับ
ในฐานะองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนนะครับ
พร้อมทีมงานก็ได้ร่วมสังเกตการณ์ในการชุมนุมครั้งนี้ด้วยนะครับ
โดยส่งเจ้าหน้าที่ดูความเคลื่อนไหวโดยรอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ว่ามีการใช้ความรุนแรงของทั้งสองฝ่ายหรือไม่นะครับ
พร้อมทั้งขอร้องทั้งผู้ชุมนุมและก็เจ้าหน้าที่นะครับว่า
ให้ระมัดระวังในการควบคุมสถานการณ์นะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดความรุนแรงหรือกระทบกระทั่งกัน

ก็เราดูว่าการแสดงออกซึ่งสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานตาม
กติกาประชาธิปไตยคือเสรีภาพในการแสดงออก
การชุมนุมอย่างสันติเนี่ยได้รับการเคารพหรือไม่
หรือมีการกำหนดมาตรการที่เป็นอุปสรรคขัดขวาง

อันนี้ก็คือในส่วนของการตรวจสอบภาครัฐ

เขามีการทำกิจกรรมอย่างสงบสันติหรือไม่อย่างไร
โดยดูทั้งในส่วนที่เป็นการใช้ ความสงบในเชิงกายภาพ
แล้วก็เรื่องของการใช้วัฒกรรมการประสัยต่าง
ต้องไม่มีการยั่วยุให้เกิดความรุนแรงหรือความเกลียดชังใด

ด้านฝ่ายเจ้าหน้าที่นะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพามนกุลนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้มาตรวจความเรียบร้อยบริเวณใกล้เคียงพื้นที่ชุมนุมด้วย
แล้วก็ตรวจแถวตำรวจที่ตึงกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
รั้วมหาวิทยาลัยด้วยครับ
ครับและกิจกรรมบนเวทีขณะนี้ก็ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยแก่นำนั้นประกาศว่าในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกานั้นก็จะมีการยุติการปราศัยนะครับ
เนื่องจากว่าจะให้ผู้ชุมนุมได้พักผ่อนตามอัธยาศัย
ก่อนที่พรุ่งนี้จะเคลื่อนขบวนไปยังธรรมเนียบรัฐบาลครับ
และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
นำโชคบุญชูข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับ ค่ะขอบคุณคุณนำโชคค่ะ ครับเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเคลื่อนขบวนของผู้ชุมนุมวันพรุ่งนี้หน่อยนะครับ ท่านที่ใช้เส้นทางนั้นเป็นประจำจะได้หลีกเลี่ยงกันได้ถูกนะครับการเคลื่อนขบวนจาก ค่ะ
เจ็ดนาฬิกาก็จะเปลี่ยนเป็นเก้านาฬิกาแล้วนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการกระทบกับปัญหาจราจรช่วงเช้านะครับ
จะเริ่มจากขบวนที่จะไปจัดตั้งกันที่ประตูทางเข้าออก
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ฝั่งตรงข้ามสนามหลวงนะครับ
แล้วจะใช้หนึ่งช่องจราจรเพื่อเดินเท้าเข้าถนนรัชดำเนินใน
อนุสวรีประชาธิปไตยไปถนนราชดำเนินกลางแยกผ่านฟ้า
ถึงถนนรัชดำเนินนอกแยกจบรแยกมักขวาน
แล้วก็จะไปหยุดขบวนที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการถนนรัชดำเนินนอก
ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับประตูห้าของธรรมเนียบ
พอไปถึงจุดนั้นแล้วกลุ่มคนอยากเลือกตั้งจะจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
แล้วก็จะอภิปรายไม่ไว้วางใจคอสช.
ประเด็นเรื่องการเลือกตั้งด้วยนะครับ

จะใช้เวลาไปถึงสิบแปดนาฬิกานะฮะ
แล้วก็จะเลิกการชุมนุมนะครับ
ซึ่งยอดผู้ชุมนุมที่จะเคลื่อนขบวนกัน
ทางสนชนะสงครามรายงานว่า
แกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมแจ้งมาว่า
จะมีคนประมาณ สองพัน คนนะฮะ